เป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมา
คือไม่แน่ใจว่าเขาทำผิดอะไร
แต่เขาเห็นด่านตำรวจปรากฏว่าเขาแหกด่านเลยค่ะ
ตำรวจก็พยายามที่จะไปตามสกัดค่ะ
สุดท้ายผู้ชายคนที่ขับรถกระบะแหกด่าน

ตำรวจเห็นเข้าท่าไม่ดีก็เลยวิสามันฆาตกรรม

คุณผู้ชมไปดูวินาทีที่เกิดการไล่ล่ากันค่ะ

คือเป็นภาพรถกระบะคันนี้แหกด่านมาแล้วนะ
พอแหกด่านปุ๊บตำรวจเห็นท่าไม่ดี
ถ้าทำไม่ผิดทำไมคุณต้องแหกด่าน

ตำรวจเขาก็เลยเอารถตราโล่แบบนี้นะคะ

ล่าและสุดท้ายรถกระบะคันนี้คุณผู้ชมไปชนรถของชาวบ้าน
ชนเข้ากับฟุตบาทจนรถตัวเองก็เสียหาย

แล้วพยายามที่จะใช้ปืนที่พกมาด้วย
เจาะยิงตำรวจตำรวจเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยสวนกลับนะคะสุดท้ายผู้ชายที่ขับรถกระบะเนี่ยเสียชีวิตค่ะที่
เหตุการณ์นี้เกิดสักประมาณตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา
พิกัดกันหน่อยจุดเกิดเหตุก็คือ
บริเวณหน้าร้านต้นหอมถนนศรีสุนทรตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ยคุณผู้ชม
วินาทีที่มีการไล่ล่า
แล้วก็ตำรวจเขาก็ต่อสู้
คนขับรถกระบะยิงต่อสู้ตำรวจก็ยิงกลับไป

หลังเกิดเหตุตำรวจสพเชิงทะเล
เจ้าของท้องที่ก็เข้าตรวจสอบ

บใบไม้บใบไม้หนึ่งสองสามสามภูเก็ต
สภาพคุณผู้ชมหน้ารถไปชนติดอยู่กับทางเท้า
โครนหน้าได้รับความเสียหาย
ด้านหน้าและประตูฝั่งคนขับมีรอยกระสุนเป็นจำนวนมากค่ะ
พอเข้าไปตรวจสอบภายในรถกระบะคันที่ก่อเหตุไปพบเป็นศพแล้วนะคะ
คนขับรถก็คือนายชิสนุพงศ์เครือจันทร์อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งคนขับ
สภาพศพถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดต้นแขนขวาหนึ่งนัด
ตรวจสอบนะคะภายในรถคือพบอาวุธปืนพกสั้น
ขนาดจุดสามห้าเจ็ดอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ที่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงพร้อมยิงตกอยู่ภายในรถ
รวมถึงมีกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าแล้วก็กระสุนปืนขนาดจุดสามแปด
กระสุนปืนจุดสามห้าเจ็ดรวมทั้งสิ้นคือสิบห้านัดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
ตำรวจเขาก็เลยเก็บไอ้สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะรวบรวมไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะตำรวจสภเมืองภูเก็ตเขามีการตั้งด่านตรวจนะคือไปตั้งด่านตรวจบริเวณปากซอยเสียงใต้
ค่ะซึ่งระหว่างที่ตั้งด่านตรวจที่จุดนี้นะคะพบว่านายชิสนุพงศ์เขาขับรถกระบะผ่านมา
ตำรวจก็ปกติแหละพอมีตั้งด่านใช่ไหมคะ

ขอตรวจค้นแต่คนขับไม่หยุดค่ะ
เร่งเครื่องฟาดานตรวจมุ่งหน้าไปทางอำเภอทะหลาง

ถ้าไม่ผิดถ้าไม่มีอะไรต้องสงสัยในรถ

ตำรวจก็เลยขับรถติดตามไล่ล่า
และพยายามยิงยางเพื่อสกัดให้รถหยุด
ก็จะเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ

พอถูกยิงล้อแล้วใช่ไหมคะ

ก่อนที่จะพยายามเลี้ยวเข้าถนนศรีสุนทร

ตำรวจสพเมืองภูเก็ตก็เลยประสานให้ตำรวจสพเชิงทะเล

แล้วพอตำรวจเขาไปประสานให้สพเชิงทะเล
ไปจับนายคนนี้นายชิศนุพงศ์เนี่ยนะคะ
ชิสนุพงศ์ก็พยายามที่จะยิงเจ้าหน้าที่

ก็เลยกลายเป็นวิสามันฆาตกรรม
นายชิสนุพงศ์เสียชีวิตคารถ

รถของนายชิชนุพงศ์เกิดไปเสียหลัก

ตำรวจเขาก็เลยขับรถไปประกบปิดหัวท้าย

ชนประตูด้านซ้ายของรถตำรวจ
จนรถตำรวจได้รับความเสียหายไม่พอนะคะ
รถของนายชิสนุพงศ์ไปชนเข้ากับทางเท้า
ตำรวจก็เลยพยายามที่จะใช้ไฟ
ไฟฉายส่องเข้าไปภายในรถ
แล้วบอกให้นายชิศนุพงศ์ลงจากรถ
แต่นายชิศนุพงศ์เนี่ยนะคะไม่ยอมลง
กลับใช้อาวุธปืนเล็งมาเลยค่ะ
เล็งเข้ามาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ

ก็เลยทำให้นายชิศนุพงศ์เสียชีวิตคารถนะคะ
แล้วตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะ
ตรวจสอบประวัติของนายชิศนุพงศ์คนนี้

ไปพบข่าวว่าเคยตกเป็นผู้ต้องหาหลายต่อหลายคดี

รวมถึงในพื้นที่จังหวัดตรังด้วยนะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีธีรพลทิพย์เจริญ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตนะคะ

พนักงานสอบสวนสพเชิงทะเล

แล้วก็มีการสั่งการให้รวบรวมพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดอันนี้

บอกว่าต้องมีการไปสอบปากคำพยานบุคคล
ที่จุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกด้วย
กำชับกำชาให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำสำนวนคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา

นายชิศนุพงศ์จะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วก็
เป็นผู้เสียชีวิตก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะ